เขาโพสต์เอาไว้แล้วก็มีข้อความบอกว่าเมาชนเสาไฟฟ้าล้มจะหงายการ์ดอะไรดี
คือผู้ชายเสื้อฟ้าเขาขับรถกระบะมาด้วยความเร็วเข้าโค้งแล้วก็ไปชนเสาไฟฟ้าล้มสามต้นอะ
แต่ตัวเองก็ยังอารวาสบอกว่าโอ๊ยมีเงินจ่ายนั่นนี่นู่นนี่เดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนค่ะ

เสาไฟฟ้าล้มไปสามต้นมีต้นหนึ่งก็ไปพาดอยู่ที่รถที่ไปชนน่ะนะคะ
ชาวบ้านบอกว่ามันเสียหายจริงเพราะว่าไฟดับ
อะครับในพื้นที่ตรงเนี้ยเราส่งคุณสุชาดา
สิริคงนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปในที่เกิดเหตุนะคะ
ไปคุยกับชาวบ้านที่เขาอยู่ในเหตุการณ์นะคะในคมสรรเขาหารอายุสามสิบเจ็ด
หรือในหมอก หมอกบอกว่า รถกระบะขับมาเร็วมาก
หลุดโค้งค่ะโค้งตรงนี้นะคะแล้วก็พุ่งไปชนเสาไฟฟ้า
เสาไฟฟ้าก็เริ่มโค้นลงทีละต้นทีละต้นทีละต้น รวมแล้วสามต้น
หนึ่งในนั้นไปทับอยู่หลังรถกระบะรถกระบะก็ได้รับความเสียหาย
คนขับก็เจ็บ ในหมอกบอกว่าพอชนเสร็จเนี่ยนะ
ไฟฟ้าที่บ้านก็ดับ ก็เลยต้องวิ่งออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็มาช่วยผู้ชายที่อยู่ในรถแต่กลับมีผู้ชายเสื้อฟ้าที่เมาอะค่ะ
ฝ่าวงชาวบ้านมาที่จุดเกิดเหตุ แล้วก็ทำท่ากลางถามว่า
เป็นประกันเหรอถ้าไม่ใช่ก็กลับบ้านไปนอน แล้วก็บอกอีกว่า
เสียหายแค่นี้ผมมีตังค์ผมจ่ายได้ แล้วก็มีข้อความที่แบบโอ้โห
พูดจาหยาบคายด่าทอชาวบ้านพูดจาท้าทายจนชาวบ้านเขาโมโหอะ
เกือบจะมีเรื่องกันอย่างที่เห็นในคลิปอะค่ะชาวบ้านเขาบอกว่าไม่รู้จัก
ผู้ชายเสื้อฟ้าคนนี้ไม่รู้จักมาก่อนเลย
เขาก็ยืนยืนว่าผมกับพี่ชายคนที่ถ่ายคลิปอะเออ
ผมก็เลยแบบเกิดโทษะนิดนึงก็เลยอะเรียกเขามาท้ายรถว่าเออ
มาตรงนี้มามาตรงนี้มาครับแต่ก็ไม่ได้ว่ายังไม่ได้คิดว่าจะทำอะไรเขา
อะไรอย่างเงี้ย อะไรด้วยอะไรประมาณเนี้ยครับเอ่อ
แต่คือว่าโหเราดูแล้วเราเป็นผู้ใหญ่กว่าใช่ป่ะเราก็เลยโอ้โห
อะไร เรายังไม่ได้อะไรกันเลยทำไมต้องมา พูดอะไรกับเราขนาดนี้
เราแค่แบบหวังดีจะไปถามว่าเป็นอะไรไหมอะไรอย่างนี้
เขาก็ไม่น่าพูดคำหยาบก็เออน่าพูดดีว่าเออ
เขาไม่เป็นไรครับไปโรงพยาบาลแล้วอะไรอย่างนี้
แค่นั้นเองก็จบแล้ว ใช่ป่ะไอ้นี่คือเขาออกลูกนักเลงเลย
ออกลูกโวยวายเลยเออแล้วก็ถามมาถามว่ามึงเด็กไหนเด็กไหน
ทำไมต้องถามใช่เราอยากให้มีสติก่อนคิดดีกว่า
หรือไม่ก็ไม่ต้องเมาอะดีที่สุด อืมทีนี้ก็ต้องมาดูแหละ
ชายเสื้อฟ้าที่เมาลงมาโวยวายอารวาสว่ามีเงินจ่ายชดใช้ได้
เสาไฟล้มแค่สามต้นเองเนี่ยนะคะเป็นคนขับรถหรือเปล่า
หรือเป็นใครอยู่ดีโผล่ออกมาโวยวายชาวบ้านเนี่ยค่ะในเพชรแก้วทองอายุยี่สิบสองปี
นายธีรสารมีเจริญอายุยี่สิบแปดปีเป็นชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์
เขาบอกว่าผู้ชายเสื้อฟ้าที่คล้ายคนเมาและอารวาสเนี่ยนะคะ
ไม่ได้เป็นคนขับรถชนนะคะแต่เป็นน้องชายของคนที่ขับรถชน
ก่อนที่จะจบคลิปอะค่ะ พ่อของผู้ชายเสื้อฟ้า
พยายามจะขี่รถจักรยานยนต์มาตามลูกชายกลับบ้าน ส่วนแม่ก็พยายามมาห้าม
แต่ก็ไม่ได้มาขอโทษอะไร ชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์เขาบอกว่าก็ไม่ได้ติดใจเอาเรื่องอะไร
แต่อยากให้มาขอโทษเพราะทุกคนที่เข้าไปช่วยเนี่ยเป็นผู้ใหญ่กว่า
แล้วที่เข้าไปช่วยก็ด้วยความหวังดีแต่กลับถูกด่าใส่แบบนี้ค่ะ
ผู้ชายเสื้อฟ้าที่อยู่ในคลิปเนี่ยนะคะ อยู่ในหมู่บ้านอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไปสามกิโลค่ะ
ล่าสุดเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็มาติดตั้งเสาไฟฟ้าต้นใหม่แล้วค่ะ
ส่วนการชดใช้ค่าเสียหายนั้นนะคะคุณผู้ชมเบื้องต้น
คนขับต้องจ่ายค่าเสาไฟฟ้า คิดราคาตามขนาด ประเภท พื้นที่ในการติดตั้ง
ค่าลื้อถอน ครับ ค่าขนส่งตามระยะทาง
มาติดตั้งทำเสาไฟฟ้าต้นใหม่โอ้โหไปไปมามา น่าจะหนักอยู่นะคะ
ครับน่าจะหนักอยู่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบอกว่า
กรณีที่ต้องจ่ายค่าเสียหายในลักษณะแบบนี้ค่ะครับ
เสาต้นหนึ่งนะคะแสนกว่ากว่านี่สามต้นนะคะโอ้โห
ยังไม่รวมค่าใช้จ่ายอื่นอย่างที่บอกค่ะ
ติดตั้งค่าสายสื่อสารค่าขนส่งค่าคนงาน อืม
ครึ่งล้านได้มั้งน่ะ ก็อยู่แถวกระทุ่มแบนสมุทรสาคร
อ่าก็ชาวบ้านแถวนั้นก็ถือว่าก็ได้เสาไฟฟ้าใหม่ไปก็แล้วกัน
ค่ะให้คนนั้นก็จ่ายเงินชดใช้ไป ก็เอาให้เข็ดไปนะครับ